เมื่อยมือ เมื่อยมือคือ
สำหรับตัวเอมมี่นะหนูเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า
ใครจะเกลียดเอมมี่ก็เกลียดใครจะด่าเอมมี่ก็ด่าใครอยากจะตีหนูก็ตี
คือน้องเพิ่งจะสิบเอ็ดขวบแล้วก็คำว่าเมื่อยมือไม่ควรใช้กับน้องป่ะ
อืมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างพอเขาพิมพ์มาแบบนั้น

เขายังไม่ได้เขาก็พูดว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเขาอะ

ก็ต้องเมื่อยมือกันหมดแหละอะไรประมาณนี้
คุยกับเขาดีแล้วก็แค่ตบท้ายว่าไม่น่าจะพิมพ์ชาติชั่วประมาณนี้ค่ะ
ไม่ค่ะเอมมี่ก็พิมพ์ในคอมเมนต์เลย
คือคือเอมมี่มองว่าน้องยังแค่สิบเอ็ดขวบไม่ควรเม้นต์แบบนี้ป่ะ
เราคิด
เข้าไปไปคุยไปตอบโต้กับเขาก็เหมือนเขาก็ยังไม่ลดลาวาสองนะ
เขาก็ยังแบบไปได้เรื่อยของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเขาใช้รูปในโปรไฟล์เขาใช้รูปจริงของเขาไหม
จากที่แฟนคลับเราบางส่วนไปถล่มเขาเหมือนกัน
มี่คิดว่าคนที่ผู้ชายน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวจริงนะ
แต่มันมีผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะแต่ใช้ใช้เป็นรูปผู้หญิงเอมมี่คิดว่าน่าจะเป็นไอจีปลอม
ครับวัตถุประสงค์ที่เขาเข้ามาเป็นลูกสาวเราอย่างเงี้ยส่วนตัวเราคิดว่าเขาไม่ชอบเราหรือว่าเขาตั้งใจที่จะแบบยั่วโมโหเรา
มี่คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนขาดความอบอุ่นมากกว่าค่ะน่าจะพ่อแม่เลิกกันอะไรประมาณเนี้ย
มันจัดการเขาไม่ได้ไงคือถ้าเกิดว่าเอมมี่เจอตัวต่อให้เขาจะมีแรงมากกว่าเอมมี่เอมมี่ก็ยอมตายตรงนั้นมากกว่าคือ
บอกแล้วว่าอย่ามาทำอะไรลูกเอมมี่คือด้วยความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเอมมี่ก็ไม่เคยด่าลูกไม่เคยตีลูกเพราะฉะนั้นอย่ามาอะไรกับลูกเอมมี่
แล้วลูกสาวรับรู้ไหมครับว่าเราโดนอะไรอย่างนี้
ลูกก็บอกสู้ตาย คือลูกเอมมี่เขาเขาเขาเข้าใจเอมมี่ทุกอย่างแล้วก็ชุดชุดที่ทำอะก็ในเมื่อเอมมี่ทำแบรนด์ชุดว่ายน้ำตัวเอง
มี่จะให้แล้วเราไม่มีเงินอะต้องจ้างคนอื่นแล้วก็เอาลูกตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วเอมมี่คิดว่าชุดที่เลือกให้มันเป็นชุดที่น่ารักที่สุดแล้ว

คือโรงแรมที่เราไปพักมันเป็นเซ็นทราแล้ว

ใช่ค่ะ มีอะไรจะบอกพวกเกรียนคีย์บอร์ด
ที่เขาไม่เข้าใจไหมว่า
สิ่งที่เราลงรูปก็เป็นลงแบบกิจกรรม อ่าคือ

อะไรก็ได้แต่คุณต้องดูการละเทศะด้วย

น้องเพิ่งสิบเอ็ดขวบคือคือเม้นต์อะไรก็ได้

มันไม่น่าจะเป็นคนแบบธรรมดาใช้ชีวิตอยู่ปกติแล้ว

คนนี้อายุเท่าไหร่น่าจะดูความเหมาะสมมากกว่า

แจ้งความดำเนินคดีไหม ก็แจ้ง

ไม่ว่าฝากบอกหน่อยนะคะว่า

อย่าคิดว่าศิลปินอะ
จะตามไม่ได้นะอันนี้พูดแทนศิลปินทุกคน
แล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เอมมี่คนเดียว

ว่าคุณเป็นใครใช้อะไรแบบไหน
เราทำได้แต่เราไม่อยากเสียเวลาแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่หยุดกับลูกเอมมี่